สังคมสมัยใหม่ท่วมท้นไปด้วยผลิตภัณฑ์จากโรงงานอุตสาหกรรม
แต่ชาวเมืองส่วนหนึ่งหันไปพึงพอใจกับศิลปะหัฐกรรมพื้นบ้าน
ทั้งนี้เพราะว่าหัตถกรรมพื้นบ้านมีความสมถะเรียบง่ายและงดงาม
ศิลปะหัฐกรรมพื้นบ้านเป็นความงามในสิ่งของธรรมดาสามัญ
ที่เห็นและรู้สึกได้เฉพาะผู้ที่มองเห็นคุณค่า
และความพอใจในการมองสัมผัสและใช้สิ่งของเหล่านั้น
ดังที่ปราศผู้หนึ่งกล่าวไว้ว่า
รู้คุณค่าในสิ่งใดก็เป็นเจ้าของสิ่งนั้นแล้ว
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน